ไปดูเรื่องราวของมิจฉาชีพอีกหนึ่งกลุ่ม
อ้างตัวมาจากองค์การสหประชาชาติ
ชวนชาวบ้านไปปลูกถั่วดาวอินคา
แต่ต้องสมัครสมาชิกคนหนึ่ง สองพัน สามพัน

ก็ไม่สามารถร่วมโครงการได้ครับ

และตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบุกเข้าไปในบ้านพักตำบลบ้านข้อนะครับ

หมายจับของศาลอุดรธานี
ก็มีนางสาวเกรดกัญญาเหล่าอำนาจอายุสี่สิบแปด
ดาบตำรวจ เศรษฐสรรเหล่าอำนาจอายุห้าสิบเอ็ดนายภู

ไปร่วมโครงการปลูกถั่วดาวอินคาแล้วก็ต้องจ่ายค่าสมัครคนละ สองพัน
สามพัน บาทแล้วก็จ่ายค่าเดินบัญชี หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ยังลวงด้วยว่าหากต้องการเงินสนับสนุน ห้า ล้านบาทจาก ยู เอ็น เนี่ย
ต้องจ่ายภาษีล่วงหน้า หกหมื่น บาท ทั้งหมดทั้งมวลพบผู้ถูกหลอก
หกหมื่น คนนะคุณ หกหมื่น คนสูญเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทแล้ว
ตอนนี้นะฮะยังมีชาวบ้านหลงเชื่ออีกจำนวนมากทีเดียว
ไม่ยอมรับตำรวจคุมตัวไว้ดำเนินคดี
แล้วคาดว่าน่าจะมีผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มเติม
ถ้าใครถูกผู้ต้องหากลุ่มนี้
หลอกลวงว่าสามารถไปร่วมโครงการปลูกถั่วดาวินคาจาก

รีบไปแจ้งความกับตำรวจทันทีนะครับ
แล้วก็จะมีการแถลงผลการจับกลุ่มในวันนี้ด้วยนะครับ